เรื่องนี้กันหน่อยนะคะคลิปนี้เนี่ยกำลังเป็นประเด็นในโซเชียลเลยคุณนะคะ
ผู้หญิงคนนี้เธอขับรถเข้าไปในปั๊มน้ำมันไปจอดรถตรงช่องเติมลม
จากนั้นเธอลงไปกินก๋วยเตี๋ยวพอกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จกลับมาที่รถมีจดหมายน้อยแปะอยู่ที่รถ
ประมาณว่าจอดรถควายๆอะไรประมาณแบบนี้นะคะ เธอก็แบบโอ้ยมาอัดลงโซเชียล
บอกว่าเอ๊ะเธอก็จอดรถในซองผิดด้วยเหรอไปดูเธอพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ
แล้วคีร่าก็จอดอยู่ตรงตรงนี้ ตรงข้างหน้า เอ่อที่เติมลมเว้ย
เพื่อที่จะกินร้านก๋วยเตี๋ยว
แล้วอยู่เว้ยพอกินเสร็จปะ พีคในพีคเว้ยอยู่ๆมันมี
เสียบไว้เว้ย รู้ป่ะแล้วมันเขียนว่าไง เดี๋ยวให้ดู จอดรถควายๆแหกๆ
ดูด้วย คือกูก็จอดในซองไหมอะ จอดในซอง เขาจะเติมลมเหรอ
คืออะไรอะ เออขอโทษได้ไหมล่ะ แน่จริงก็
ยืนรอเลยนะไม่ต้องมาเขียนหรอกยืนรอโอเค
โหไม่กล้านี่หว่า ด่าก็ด่าต่อหน้าเลย
อย่างวะ อืมก็จอดในซองอะก็จอดในซอง เออเออเออ
เธอบอกแล้วเธอบอกเธอบอกก็ก็จอดในซองอะเออ
คือจอดในซองจอดในซองมันไม่ผิดหรอก
แต่คุณไปจอดอยู่ตรงที่จอดรถ เติมลมยางรถ ที่เติมลม
แล้วประเด็นมันอยู่ตรงนี้ คือคุณต้องเข้าใจก่อนนะ
อย่างแรกปั๊มน้ำมันเนี่ยจุดเติมลมเนี่ย คนมาเติมปุ๊บแล้วรีบออก
ถูกต้อง เพราะอาจจะมีคนอีกหลายหลายคันรถอีกหลายหลายคัน
รอเติมลมแล้วเขาก็ต้องไป ถ้าคุณไปจอดแช่ ใช่
เท่ากับว่าช่องเติมลมมันจะหายไปทันทีแล้วตอนนี้
แล้วคนที่เขาจะมาเติมลมในขณะที่เขาจำเป็นต้องเดินทางต่อ
เขาจะเติมลม งั้นถามคุณผู้ชมแล้วกันเราไม่ตัดสิน
คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะฮะ
ผู้หญิงเขาบอกว่าเฮ้ยแน่จริงมาว่าต่อหน้าต่อตาดีกว่า

อ่าหลังคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปแน่นอนกระแสตีกลับรถทัวร์พากันมาจอดหน้าบ้านของผู้หญิงคนนี้ส่งข้อความตำหนิเธอกันเป็นจำนวนมากนะคะ
ส่วนทางด้านเจ้าของ ติ๊กต็อก ก็ไม่ลดละเข้าไปพิมพ์ตอบโต้แสดงความเห็น บอกว่าลืมบอกว่าเธอก็เติมลมเช่นกัน
ที่ปั๊มเนี่ยมีที่เติมลมสองที่พอดีที่มันเต็มตอนมาจอดกินก๋วยเตี๋ยวก็เลยต้องจอดรถตรงหน้า เติมลม อืม อืม
ในเวลาต่อมาเจ้าของคลิปนะคะวิดีโอคลิปวิดีโอนี้ก็ก็อัดคลิปชี้แจงอีกรอบหนึ่งนะคะ
บอกว่าที่อัดคลิปดังกล่าวลงไปในจุดประสงค์นะคะในการทำคอนเทนต์หนังสั้น มีจุดประสงค์ในการทำคอนเทนต์หนังสั้น
หนังสั้นอะไรอะ ฮะ อืม เออเป็นคอนเทนต์ เป็นการทำคอนเทนต์ เธอ
บอกขอโทษทุกคนด้วยที่ทำให้เข้าใจผิดยอมรับว่าคิดน้อยไปหน่อย
และไม่ คิดว่าจะ กลายเป็น กระแส คน ด่า ด่า ได้แต่อย่าแรง อะ ยง แค่ส่วนหนึ่งในทองคำหนัก กล้ำจริงๆ ค่ะทุกคน คือ อืม

วานพี่ๆนะคะ ด่าได้แต่อย่าแรงเลยนะคะทุกคน
เพราะมันเป็นคลิปที่หนูตั้งใจที่จะทำเป็นสื่อสังคม สื่อสะท้อนสังคมเพื่อที่
สื่อให้เห็นว่าสังคมเรามันมีแบบนี้นะ
เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในการทำหนังสั้นจริงๆค่ะทุกคน
ไปลงให้มันเป็นแบบไวรัลชั่วข้ามคืนนะทุกคน
คือถ้าฟังแบบนี้แสดงว่าที่เธอไปจอดตรงนั้นมันเป็นคอนเทนต์

ใช่ต้องการแบบบอกกระแสบอกสังคมว่าอย่าไปทำแบบนี้มันไม่ดีอะไรอย่างนี้
แต่เธอก็ไม่ได้ระบุนะว่าไอ้จดหมายน้อยที่มีคนมาแปะด่าไว้เนี่ยมันเป็นคอนเทนต์นะ

ถ้าเป็นหนังสั้นเนี่ยอาจจะต้องระบุแล้วก็จบในตัวไหมคะว่า
เราเรื่องนี้เนี่ยอย่ามาทำแบบนี้นะ
เอาเป็นว่าเป็นบทเรียนแล้วกัน ทำอะไรแบบนี้
ชี้แจงให้มันเคลียร์ว่ามันเกิดขึ้นจากต้นสายไปเหตุอะไรแล้วกันเนอะ
สุดท้ายเธอก็มาชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
เอาล่ะทีมข่าวติดต่อไปร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยเหมือนกันสอบถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
พนักงานในร้านเนี่ยก็ให้ข้อมูลแค่ว่าเพิ่งเห็นคลิปเหมือนกันจากโซเชียล
แล้วก็ไม่ทราบเรื่องมาก่อนบอกด้วยว่าพนักงานในร้านก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ลูกค้าคนไหนจอดรถจุดไหนนะคะ
ส่วนเรื่องของดราม่าก็ไม่ออกความเห็นก็แล้วกันเพราะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับทางร้าน
แต่ก็รถทัวร์จอดหน้าบ้านเขาหลายคันเหมือนกัน
ใช่ โอ้โห เอาเป็นว่าเชื่อที่เธอชี้แจงไหมก็ก็แล้วแต่แล้วก็รวมไปถึง
ระวังแล้วกันอย่าไปทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวนี้ทุกคนมีมือถือนะคุณ
โลกโซเชียลมันแรงอยู่แล้วครับ ใช่นะคะ